ที่ชนบุรีเหมือนกันนะครับมีคลิปคลิปหนึ่งเป็นความไม่พอใจของ
เรือตกปลาที่เขานำนักท่องเที่ยวไปหย่อนคันเบ็ดตกปลาในทะเล
เขาบอกว่าโอ้โหเขากว่าจะตกได้แต่ละตัวแต่ละตัวมันก็ใช้เวลานานพอสมควร
แต่อยู่มีเรือประมงมาลากอวนเอาปลาแถวนั้นไปซะหมดเลย
ทำแบบนี้ได้ยังไงไปดูคลิปเพื่อความเข้าใจกันก่อนครับ
กำลังตกกันอยู่อีโตมอนกำลังกินอยู่ดีๆไม่ไม่ต้องวิ่งหาเองเลยนะฮะอาศัยเรือตกปลาเนี่ยฮะ คือประมาณว่าโอ้โหไม่ได้เกรงใจกันเลยเราค่อยๆตกกันทีละตัว
อันนี้โอวิ่งเอาอวนมาล้อมเลยนะครับเป็นคลิปที่มีการแชร์กันของ
ไตกงมดหรือว่าไตมดจากบางเสร่นะฮะซึ่งเป็นเจ้าของเรือตกปลา
ในพื้นที่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ขณะที่ออกเรือพานักท่องเที่ยวค่อยไปหย่อนเบ็ด
ในการตกปลาอยู่กลางทะเลนะฮะตกทีละตัวสองตัวเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่ากลับถูกเรืออวนล้อมเข้ามาลากปลาไปต่อหน้าต่อตา
ทำให้นักท่องเที่ยวต่างเสียความรู้สึกครับ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับนายบริบูรณ์ทองเอมหรือว่าไตมดเนี่ยนะฮะ
ซึ่งได้เล่าเหตุการณ์ว่าตัวเองประกอบอาชีพเรือท่องเที่ยว

โดยในช่วงเดือนที่ผ่านมามีปลาอิโต้ได้เข้ามาหากินจำนวนมากนะครับ
มีนักท่องเที่ยวเหมาลำเพื่อจะมาตกปลาที่นี่กันเยอะ
ซึ่งป่าดังกล่าวจะอยู่ออกจากฝั่งไปประมาณสิบไมล์ทะเลนะครับ
คลิปที่เกิดขึ้นเป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม
พร้อมด้วยนักท่องเที่ยวสิบคนออกจากบ้านบางเสร่ช่วงเช้า
่งหน้าออกจากฝั่งไปจนพบจุดที่มีปลาฝูงอิโต้อยู่จำนวนมากนะครับ
ลอยลำในการเข้าไปตกปลา
แล้วก็มีเพื่อนเรือที่ขนนักท่องเที่ยวอีกสองลำไปตกปลาด้วยกันนะครับ
หย่อนเบ็ดไปตากอากาศไปดูทะเลไป ได้ปลามาบ้างไม่ได้บ้างนะครับ ค่ะ
ช่วง๑๐นาฬิกาปรากฏว่ามีเรืออวนจำนวนสองลำ
อยู่เข้ามาลากอวนตรงบริเวณที่ตกปลาเลย
ตัวเองก็เลยถ่ายคลิปไว้แล้วก็ลงโซเชียลจนมีการแชร์กันจำนวนมากนี่แหละครับ
ไม่ได้จะว่าเรืออวนว่าผิดนะในการไปลากอวนเนี่ย
แต่ที่ถ่ายคลิปเพราะอยากให้ทางเรือเห็นใจในการดำรงชีพด้วยกัน
เขาบอกว่าเป็นคนรู้จักกันนี่แหละ

แล้วก็ไต่มดบอกว่าการตกปลาอย่างมาก สองถึงสาม ชั่วโมงก็กลับกันแล้ว
น่าจะเห็นใจในฐานะคนประมงด้วยกัน
แล้วก็เป็นเรือในพื้นที่ตำบลบางเสล่บ้านเดียวกัน

ทางเรืออวนล้อมได้เข้าแจ้งความในข้อหาพรบคอมพิวเตอร์
ซึ่งตัวเองก็ไม่เข้าใจนะว่าเขาผิดอะไร
เพราะว่าไม่ได้โพสต์ว่าใครมีเพียงรูปมีเพียงคลิป

แต่ว่ากลับเป็นว่ามีการแชร์กันจำนวนมากนะครับ
โดยให้โพสต์ขอโทษซึ่งก็ยอมนะ
โพสต์ขอโทษเพราะเห็นว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน
แต่ก็ยังมองว่าแม้การลากอวนจะถูกกฎหมาย
ก็กลัวว่าต่อไปถ้ามีการไปลากเรือตรงจุดที่นักท่องเที่ยวตกปลา

นอกจากจะท่องเที่ยวด้วยการตกปลาแล้วนะครับ

ระหว่างท่องเที่ยวกับประมงนะครับ
และแถมยังเป็นประมงบ้านเดียวกันด้วยนะครับ
อยากให้หน่วยงานหรือว่าผู้ใหญ่เข้ามาเจรจาพูดคุย
หรือว่าแบ่งสัตว์แบ่งส่วนกันหน่อย

ระหว่างการทำอาชีพประมงทั่วไป